แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
นี่เลยค่ะปุ้ยคะ

อะไรอะ อะไรอะ ก็เดี๋ยวหุ่นหุ่นหุ่นเสียปะ

อ๋อ ต้องการจะสื่อสารแบบนี้ หุ่นเสียป่ะ
เพราะว่าในช่วงหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์วันนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปปั้นหุ่นให้สวยกับกีฬาลีลาส
แต่ว่าแต่ว่าค่ะปุ๋ย
ประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้
ฉันคิดว่าเธอต้องอยากรู้แน่นอน
เพราะมันอาจจะทำให้หัวใจของเธอแล้วก็คุณผู้ชมหลาย ๆ คนเนี่ย

อะไรอะ อะฉันอยากรู้ อยากรู้หรือเปล่า ขอ

ขอร้องเพื่อน รู้ ขอร้องมาอีก ขอร้องมา

โหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ

เจ้าชู้หลายใจ เปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น

โอ้ยขอย้ายไปพี่แม็กซ์เลยสาธุ

เมื่อกี้กระซิบเมื่อกี้พูดคนเดียว
ฉันอธิษฐานเผื่อคนอื่นเพราะว่าคนชื่อแม็กซมีเยอะมากในประเทศไทย

เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ว่านักศัตริย์ใดจะแซ่บขนาดไหน

โหราแซ่บ by ซินแสโจ้

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ
หมอโจ้ค่ะในฐานะที่เราเจอกันมาก็หลายเดือน

ขอทราบก่อนเลยค่ะว่านักศัตริย์ไหนชอบเปลี่ยนแฟนบ่อยๆคะ

ขอมาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าค่ะ
ว่าในอาทิตย์นี้นั้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
อุ้ยแต่ละนักษัตริย์เป็นยังไงบ้างคะ

ก็แต่ละปีนะครับก็จะมีจังหวะชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ก็ขอเริ่มต้นคนที่เกิดปีชวดเลยนะครับ
ในคนที่เกิดปีชวดในรอบสัปดาห์นี้นะครับ

เพราะเป็นพื้นฐานดวงในช่วงที่เขาเรียกว่าเริ่มมีปัญหา

แต่ผมอยากให้ระวังเรื่องของการพาไปถึงคนรอบข้างด้วย นะครับ

ไปเถอะ อย่าไปเหวี่ยงคนอื่นค่ะ

ดีเลยนะคะ ใช่ ค่ะทุกเรื่องเสียไปหมดเลยเนาะ อ่าเดี๋ยว

อย่างนี้ค่ะดีค่ะพี่หมอ โจ้ เก็บไว้ ก่อน

ที่เกิดปีฉลูนะครับในช่วงนี้นะครับในสัปดาห์นี้
จะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสบายนะครับ

เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่า
ตัวคุณสัปดาห์หน้าสุขภาพจะหนักขึ้นหรือจะเบาขึ้น

คือต้องรีบรักษาตัวเองละกัน

ก็ขอให้ทำในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ

ยี่สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบเจ็ด ฟังแล้วก็จดกันเอาไว้
มีทั้งวันดีแล้วก็วันไม่ดีนะ คะ ใช่ นะฮะ

จะเริ่มมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากทุกอย่างก็จะเริ่มมีความปลอดโปร่ง

เนื่องจากอิทธิพลของเดือนที่สมพงษ์กับชาวปีเถาะนั่นเอง
ปีเถาะเขาสมพงษ์กับเดือนมีนา ถูกต้องมันก็เลยทำให้เหมือนกับพอเดือนพอเจอเดือนดีเนี่ย

ว่าอาจจะเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางนั่นแหละ เพียงแต่ว่าขอให้ระวังใช่ ก็ต้อง ระมัดระวัง นิดนึง
ระวังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะปีมะเสงค่ะ คนที่เกิดปีมะเสงนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ย
ก็จะไม่ได้เขาเรียกว่านิ่งสบายเหมือนคุณผู้ชายสักเท่าไหร่ ค่ะ

เพราะเป็นเนื่องจากพื้นฐานดวงเข้าเคราะห์ในรอบสัปดาห์นะครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้เคล็ดนะครับ
ก็คือผมอยากให้ไปทำบุญทำทานสะเดาะเคราะห์ อื
สัปดาห์นี้ถ้ามีเวลาก็คือพูดง่ายว่าวันจันทร์ดูรายการนี้เสร็จแล้วไปทำเลยก็ได้
พี่หมอโจ้ค่ะหนูกำลังงงว่า
ไมอะคะผู้หญิงกับผู้ชายมันมีแบบว่าไม่เหมือนกันด้วยเหรอค

ผู้ชายดูนิ่งกว่าเหรอคะในเรื่องของ
เพราะว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนเป็นเดือนที่เข้าคลอกับคุณผู้หญิง

เพราะฉะนั้นยังไงคุณผู้หญิง

แต่ว่าด้วยเดือนแต่ละเดือนก็สมพงษ์ในในเพศไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ของชายหญิงรับอายุก็มีเหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกคืออายุผู้ชายอายุลงท้ายด้วยสองเอ่อ

เดือนแต่ละเดือนก็จะส่งผลผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกันอีก

ละเอียดค่ะ แต่เอาเป็น ว่าเนี่ย ความจริงพื้นฐานเรารู้เอาไว้ก็ดีนะคะใช รู้ห่ ลายสิ่งเนาะ
เก็บไปใช้เพราะว่าถ้ารู้ดูทุกวันเลยค่ะ

ฟังแค่หมอโจ้ก็พอแล้วนี่ที่อัปเดตให้ดูแต่ละสัปดาห์ก็รู้แล้ว

เมียนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะบอกว่าในสัปดาห์นี้จะรู้สึกว่า
การงานการเงินความรักเริ่มมีปัญหามากขึ้นแล้ว
ตายแล้วน่าสงสารอย่าอกหักนะคะใจเย็น ทำไง
ก็เอาเป็นว่าก็ขอให้หาต้นต่อให้เจอหาสาเหตุให้เจอนะครับ
เพราะว่าถ้าเราหาสาเหตุเจอเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาได้
คือพูดง่ายๆว่าปกติเขาจะมีตัดไฟจากต้นลม แต่นี่คือเราตัดปัญหาจากต้นลม อ่า
คือเข้าไปหาสาเหตุหาปัญหาให้เจอแล้วรีบแก้ไขซะ
อย่างเช่นเมื่อกี้จะบอกว่าเรื่องการงานโอเคผมก็จะหา
หาว่าเรามีปัญหาตรงไหนเราไปแก้เรื่องของความรักค่ะ
เราเหงาทำไงดีเราก็ไปหาคู่ อะไรอย่างเงี้ย อ๋ อ
ทำไมพูดดูง่ายนะเราก็ออกไปหาคู่
เอาเป็นว่า หาสาเหตุให้เจอความ สาเหตุของอารมณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิด
หรือไม่สบายใจหรือเบื่อหรืออะไรพวกนี้
คือแอนจะบอกว่าแต่จริงสาเหตุมันก็คือตัวเราไหม

คือต้นเหตุของทุกอย่างเราแก้คนอื่นไม่ได้ก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง

โอเค สมมุติว่าไฟห้องน้ำมันแสบตามันต้องปิดจากมัน

ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีเกณฑ์ได้
บังคับบัญชาด้วยนะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ
ก็ขอแสดงความสามารถแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่
เพราะสิ่งที่ได้ยินมาจะกลายเป็นจริงได้

บางคนอาจจะแบบได้ยินมาว่าฉันจะเลื่อนตำแหน่ง
อะเต็มที่เลยอัด ได้ยินมาว่าเจ้านายจะไล่

คือมันมาในรูปแบบของข่าวดีไหมคะพี่หมอโจ้
ข่าวดีไงฮะที่ผมบอกข่าวดีจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชา

ได้ว่าอะไรเนี่ยค่ะหนูก็พูดถึง ปีมะแม่ค่ะ เออ

เอาละค่ะพี่หมอโจ้ตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตไปแล้วแปดนักษัตริย์

พร้อมประเด็น โหราแซ่บเพราะฉะนั้นช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ ค่ะ